ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักจะพบมิตรต่างเพศเป็นบุคคลในเครื่องแบบ
มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากคนรัก
สุขภาพอาจจะเจ็บไข้อาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
และอุบัติเหตุของคนใกล้ชิด การปีนในที่สูง การเดินทางคนเดียว
การเงินจะใจร้อนเรื่องรายจ่ายในสภาพที่ควบคุมยาก
แต่ธุรกิจติดต่อจะช่วยให้ดีขึ้นมีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงที่อยู่ของใช้ชำรุด
การงานผลงานในการทำงานเด่นจะเห็นได้ชัด
จะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากผู้ใหญ่ทำให้ได้เลื่อนตำแหน่ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์